ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราฝากเตือนกันนะครับ

ถ้าหากคุณสาดมาจากทางโค้ง

บางทีคุณเจอกับคนที่เขาสาดมาจากทางโค้งเหมือนกัน
แล้วกะระยะไม่ดีอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นสิครับ

โค้งเหมือนกันทั้งคู่แล้วเนี่ย

มอเตอร์ไซค์เจ็บหนักแล้วครับแบบนี้
รถเก่งคันสีขาวทะเบียนหกกมสี่สองหนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานคร
ขับมาแล้วก็สาดมาจากทางโค้งอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ
เจอกับมอเตอร์ไซค์ที่เขามาจากอีกทางฝากฝั่งหนึ่ง
มาจ้าเอกันตรงทางโค้งซึ่งมันเป็นมุมอับ มันเป็นมุมที่ทั้งสองฝ่าย มองไม่เห็นกัน ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามาด้วยความเร็วมันเป็นโอกาสที่ชนกันแบบนี้เอาให้ดูกันแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้ฝากเตือนกันเอาไว้เข้าโค้งยังไงซะ
กะเกณฑ์จังหวะให้ดีแล้วอย่าขับเร็ว ถ้าขับเร็วโอกาสที่จะเกิดแบบนี้มันเป็นไปได้สูงครับ จริง